คุณผู้ชมครับจะออกไปตามท้องถนนไปนั่งรถจักรยานยนต์
ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนซ้อนต้องสวมหมวกกันน็อก

เหมือนเจ้าตัวนี้สวมหมวกกันน็อกเหมือนกัน

เขาเป็นเจ้าแมวเหมียวนะฮะเจ้าของจับให้สวมหมวกกันน็อก
ใส่แว่นตาดำแล้วก็ห้อยสร้อยพระ
ถ้าอยากไปนั่งรถจักรยานยนต์กับฉันมาไป
ปลอดภัยปลอดภัยทั้งเรื่องของความจริงและความเชื่อ

เจ้าอะไรตัวอะไรมานั่งอยู่ท้ายรถจักรยานยนต์แบบนี้
ลายก็น่ารักด้วยนะ เออ นะครับแล้วก็สวมหมวกกันน็อกที่มีความแปลกแบบนี้ด้วยนะครับ น่า รัก
นี่แหละครับลีลาของเจ้าเหมียวที่นั่งนิ่งอยู่ที่ท้ายรถจักรยานยนต์ที่นั่งคนซ้อนเนี่ยนะฮะ
พร้อมกับสวมแว่นตาหมวกกันน็อกแบบน่ารักที่นิ่งแบบนี้เพราะเขาจะงงตัวเองอยู่หรือเปล่า
เอาลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกแล้วมองไปโดยรอบแล้วก็ทักรถข้างๆนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลติดต่อไปยังนายพรเทพเทพประเทืองทิพย์เจ้าของแมว
ก็เล่าว่าจริงแล้วเนี่ยเจ้าแมวเหมียวสองตัวเขามีอยู่เขาเลี้ยงอยู่นะฮะ
ชื่อเจ้าเน็กกับเจ้าเนโกะอายุประมาณ๑ปีกว่า
เป็นสายพันธุ์อเมริกันช็อตแฮร์นะฮะน่ารักลายเขาน่ารักเหมือนเสือนะครับ
ที่ตัวเองพานั่งรถเที่ยวเป็นประจำนะ
ทั้งสองตัวนี้ได้รับการฝึกฝนจนเชื่อง
สามารถพานั่งซ้อนรถจักรยานยนต์หรือปล่อยให้นั่งรออยู่บนรถ
แล้วเจ้าของก็เดินไปซื้อของได้เขาก็จะนั่งนิ่งแบบนี้คือฝึกไว้แล้วนะ
ใครเห็นก็เอ่ยปากชมกับความน่ารักแล้วก็ขอถ่ายภาพเป็นประจำนะครับ
แต่ว่าในโลกโซเชียลก็มีสองความคิดเห็นแหละ
เป็นห่วงกลัวน้องเหมียวจะตก
ถ้าอุบัติเหตุหรือว่ารถอาจจะฉลับอะไรสักอย่าง
เขาอาจจะขยับตัวและอาจจะตกลงจากรถจักรยานยนต์ได้
ก็เลยเป็นภาพน่ารักนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกปลอดภัยไว้ก่อนด้วย

หมวกที่เป็นลักษณะรองรับหูเขาด้วยนะ

จริงเป็นลักษณะรองรับหู